ไปอีกหนึ่งร้านแล้วกันดิฉันจะพาไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง

นี่คือทางที่จะไว้เดินผ่านได้เท่านั้นเอง

มีใครให้เล็กกว่านี้ไหม โอ้

คือจะบอกว่าร้านเล็กแบบนี้แต่คนเยอะนะ
แล้วแบบโอ้โหเขาบอกว่าอาหารที่ร้านนี้อร่อยเด็ดมากเลย

ใครต่อใครก็บอกว่าอร่อยรสเกลอเพอร์เฟคค่ะคุณ
ในร้านนะคะสามารถนั่งทานได้นะคะ

นั่งเหมือนรถสองแถวอะค่ะแปดคน

คุณนึกสภาพขึ้นรถสองแถวป่ะ

ดคนแล้วหันหลังชนกันตรงกลางให้เดินเสิร์ฟนิดนึง

ไม่เล็กนะเมนูในชามเขาไม่เล็กนะคะ
ลูกค้ามารอต่อคิวเลยนะคุณ
เมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่ร้านก็จะมีเมนูหมูแล้วก็เนื้อตุ๋นนะ
เมนูยอดฮิตที่ลูกค้าติดใจก็คือ

เพราะว่าเนื้อตุ๋นของเขานี่โอ้โหเปื่อยนุ่ม
เขาบอกว่าทานไปมันละมุนลิ้นมาก
ด้วยสูตรเด็ดของทางร้านตุ๋นหลายชั่วโมงเลยนะคะ

คือถ้าเสิร์ฟมาแบบนี้ผมแทะได้ทั้งวันเลยนะฮะ

วันวันหนึ่งนะคะเขาจะใช้เนื้อตุ๋นประมาณเจ็ดกิโลกรัมหนึ่งชามเขาให้เยอะเนาะ เยอะมากเลยชามละเท่าไหร่สี่สิบบาท จริง สี่สิบ
พิเศษห้าสิบอะคุณ ถูกนะ เจ้าของร้านคือคุณลุงนรงค์นะคะกับภรรยาเขานะคะคือป้าสุวรรณนะคะทั้งสองบอกว่าเปิดร้านตั้งแต่แปดโมงเช้าบางวันเนี่ยเปิดร้านมาลูกค้ายืนรอหน้าบ้านแล้ว นี่ เออ โอ้โห
พอช่วงเที่ยงหมดหมดแล้วบางคนเนี่ยมาก็ไม่ได้นั่งต้องสั่งกลับบ้านเพราะที่ฉันบอกแล้วว่าที่นั่งเขาอะนั่งได้แปดคนจริง
แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวจริงๆเขามีเมนูอาหารตามสั่งอาหารป่าต่างๆด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะชิม
แบบนี้ร้านนี้เล็กน่าจะเล็กที่สุดในจังหวัดพิศนุโลกนะดิฉันว่า จริงคุณชนะลองไปตามหานะถ้ามีโอกาส
ร้านตั้งอยู่ถนนพุทธบูชาในซอยใกล้วังปลาวัดน้อย
แล้วก็สะพานพระราชวังจันทร์น่ะ รู้จัก อ๋อ
ไม่รู้จักเหรอ ก็ไม่ได้กลับไปนาน
แต่ถ้าอยู่แถวริมทางแล้วอยู่ แถว พระราชวังจันทร์ พระราชวัง จันทร์น่ะ
อันนี้ผมพอไปถูก เพราะว่าอยู่ที่มหาลัยคุณแถวนั้นป่ะ
ที่พระราชวังจันทร์เนี่ยเป็นอดีตโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม เออโรงเรียน อ๋อโรงเรียนคุณ
ธยมเก่าของผม ใครที่คุ้นเคยแถวนั้นก็คงจะนึกออก
หมายเลขโทรศัพท์ดีกว่าขึ้นเอาไว้ให้

แล้วจะโทรถามทางนะคะไปให้ถูกนะคะเขาหยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ
เออน่ากินน่ากิน